มีศิลปินชาวจังหวัดชัยนาธนะครับเขาปั้นหุ่นฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระ
จำได้ฮะ เรื่องของ สิบสาม ชีวิตหมูป่าคาเดมี่การช่วยนะครับ
ที่ศิลปินชาวชัยนาธเขาปั้น
เขาบอกว่าเขาจะปั้นให้คนได้เตือนความทรงจำว่า

ว่าตรงไหนคือหนวดเพราะหนวดเป็นเอกลักษณ์ของคุณพี่สุรทินเขา
แล้วก็ต้องตัวเปื้อนโครนด้วยเพราะว่าพี่เขาไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับเจาะน้ำบาดาน
คือต้องเปื้อนทั้งตัวเนี่ยแหละฮะเพราะภาพที่เขาเอามาเป็นแบบเนี่ย
ภาพตอนพี่เขาบอกโหเนื้อตัวเลอะเทอะไปเต็มไปด้วยโครนนะฮะ
ครับผมนี่แหละครับเบื้องหลังความสำเร็จของคุณลุงฮีโร่นะครับ
แล้วก็ศิลปินท่านนี้ก็เลยผ่านความเป็นการปั้นนะครับลุงสุรทินมาเป็นรูปปั้นแบบนี้นะครับ ภาพนะครับที่บอกว่า รูปโคนนะครับที่ว่าตั้งแต่สภาพเปื้อนโคลนตั้งแต่หัวจรดเท้าจากการขุดเจาะน้ำบาดาล
การช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตว่ามาช่วยด้วยหัวใจค่าจ้างคือชีวิตเด็กทั้ง สิบสาม คน ภารกิจไม่สำเร็จไม่กลับบ้าน ฮีโร่พื้นบ้านเจาะบาดาลใช่ครับ
ลดน้ำเข้าถ้ำสำเร็จคนนี้ทำให้ศิลปินชาวชัยนาทอย่างนายพรเทพพรหมตระกูล
ครูสอนศิลปะถนนเด็กเดินหางน้ำสาครนะครับ
คือท่านอยู่อำเภอมโนรมนะครับ
ได้แนวว่าถ้าบึงหางขยง
มีน้ำเป็นเรื่องของชลประทาน เราก็จะเอาหุ่นแกเนี่ยพยายามปั้นหุ่นแกเนี่ยเอาไปติดที่บึงหางขยงครับอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งและ
ก็เป็นที่ระลึกถึงว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ที่หัวใจเขายิ่งใหญ่ฮะเขาทำเรื่องที่

คือการช่วยเหลือเด็กสิบสามคนให้รอด

นายพรเทพก็บอกว่า
เมื่อทำเสร็จแล้วจะนำไปตั้งไว้ที่บึงหางแขยง
สถานที่ท่องเที่ยวของตำบลหางน้ำสาคร
ซึ่งเป็นสถานที่สาธารณะกลางหมู่บ้าน
เป็นที่ออกกำลังกายและแหล่งท่องเที่ยวด้วย
อย่างน้อยเมื่อเด็กหรือประชาชนทั่วไป
มาเห็นหุ่นของคุณสุธินแล้วนะครับ
จะทำให้นึกถึงความเสียสละเป็นอันดับแรก

ที่หลายคนช่วยกันโดยไม่เอาตัวเงิน
หรือผลประโยชน์ใดๆตอบแทนเป็นหลักครับ ครับ